คุณแม่คนนึงเธอออกมาร้องขอความคืบหน้าทางคดีนะครับ
ลูกชายอายุหกขวบชื่อน้องบอส พาไปฝากเพื่อน
ที่รู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือให้เป็นพี่เลี้ยงให้หน่อย
ปรากฏว่าลูกชายเนี่ยโอ้โหสะบักสะบอมดูท่าทางแบบเจ็บหนักเลยอะ
เธอเชื่อว่าถูกสามีของเพื่อนที่เป็นพี่เลี้ยงลูกเนี่ยทำร้าย
แต่ทางฝั่งเพื่อนเนี่ยทางฝั่งสามีของเพื่อนเนี่ยเขาบอกว่าเด็กหกล้มเอง
เดี๋ยวดูนะฮะคลิปที่เขาบันทึกเอาไว้นะครับ
เมื่อวานบอกว่าพ่อก๊อฟว่าอะไรสบายใจไหมเหรอเจ็บตัว ละ สบายใจวันนี้ไปล้มอีกข้างไงไปดิเร็วลุก ลุกเร็วๆ ทำไมอะ เข็ดแล้วเหรอ เป็นไงแข็งแกร่งดีครับ เข็ดแล้ว
พูดดังๆพูดดังๆไม่ได้ยิน ว่า ไม่ไปแล้วเหรอ หนู ไม่วิ่ง ไม่ปล่อยแล้ว
เนี่ยเธอบอกว่าสภาพอย่างนี้ลูกชายเธอจะวิ่งแล้วหกล้มได้ยังไง
แล้วตอนหลังลูกชายตอนที่รับกลับมาอยู่ด้วยแล้วเนี่ยมาบอกเธอว่าถูกบังคับให้อัดคลิป
เพื่อจะบอกว่าวิ่งแล้วหกล้มเธอก็ ไปแจ้งความนะฮะแต่ คดีมันไม่คืบหน้านะครับสบายใจวันนี้ไปล้มอีก ข้าง เนี่ยไปดิเร็วหู เร็ว
ก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมผ่าน สื่อมวลชนด้วยน้องบอสอายุหก ขวบนะครับทุกผู้ชมครับทำไมอะเข็ดแล้วเหรอ
คุณแม่เนี่ยบอกว่าถูกในอาร์ตนะที่เป็นสามีของพี่เลี้ยงของลูกชาย
ซึ่งเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนเรียนหนังสือตอนเด็กๆนะเพื่อนของเธอนะครับทำร้ายร่างกายจนสภาพเป็นแบบนี้แต่เธอไม่เชื่อว่าน้องจะเดินหรือว่าวิ่งแล้วก็ไปหกล้มเองสภาพบาดเจ็บมันไม่ใช่นะครับ ไทม์ไลน์
ของเหตุการณ์เธอบอกว่าเป็นอย่างนี้ฮะเธอไปส่งน้องบอสลูกชายเนี่ยที่ห้างที่กาญจนบุรี
เพื่อให้เพื่อนช่วยเป็นพี่เลี้ยงดูแลให้ตกลงค่าเลี้ยงดูเดือนละห้าพันบาท
ตั้งแต่หกกุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะปีหกสี่นะนี่นะฮะ เพื่อนของเธอก็รับบอสเนี่ยไปเลี้ยง
ก็มีสามีของเพื่อนชื่อในอาร์ตเนี่ยคอยช่วยดูแลด้วยบ้านอยู่ที่ตำบลช่อง
ช่องสะเดานะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี หกกุมภาพันธ์ที่ไปส่ง ยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่
เธอบอกเธอได้รับแจ้งจากหมอว่าลูกชายเนี่ยเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลท่ากระดาน
เนื่องจากกระโหลกศีรษะร้าวมีเลือดคลั่งในสมอง แล้วต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา
สาเหตุคาดว่าบาดเจ็บจากการถูกทำร้าย แล้วเธอมารู้ตอนหลังว่าคนที่ทำร้ายลูกเธอก็คือในอาร์ตสามีของเพื่อนเธอที่เป็นพี่เลี้ยงนี่แหละ
ตุลาคมหกสี่เธอไปแจ้งความกับตำรวจสพลาดย่าต้องการให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดมีการสอบปากคำสอบสวนต่อหน้าสหวิชาชีพ
ถามว่าเอ้าเหตุการณ์ตั้งแต่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์น่ะไปแจ้งความอะไรสิบสองตุลาคมตั้งหก เจ็ดเดือนแปดเดือนเธอบอกก็เธอติดทำงานที่กรุงเทพ
แล้วล่าสุดเธอบอกว่าเนี่ยฮะคดีมันไม่คืบหน้าเลย
ต้องร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน

ไปตามความคืบหน้าทางคดีกับตำรวจสพลาดย่า
และเธอก็ยังยืนยันว่าไม่เชื่อว่าลูกเนี่ยหกล้มเอง
เหตุที่ไว้ใจให้เพื่อนเนี่ยเลี้ยงดูเป็นพี่เลี้ยงลูกชาย
เพราะเธอเลิกกับอดีตสามีไปตั้งแต่น้องบอสยังอยู่ในท้อง
ตอนนั้นท้องได้หกเดือนต้องทำงาน
พอคลอดลูกมาก็ไม่มีเวลาดูแลอย่างเต็มที่
ก็ฝากเพื่อนสมัยเรียนเนี่ยให้ช่วยเลี้ยง
แม้น้องบอสจะเป็นเด็กพิเศษพัฒนาการช้า
แต่ก็ไม่ควรทำร้ายลูกเธอแบบนี้
ตอนนี้น้องบอสเนี่ยอยู่กับคุณย่าที่พิศนุโลก
เพื่อนกันก็เลย เอามาฝากเลี้ยงให้ก็เลยจ้างก็คือเห็นเขาว่าว่างงานค่ะคือน้องเป็นแค่เหมือนกับว่าเป็นเด็กพัฒนาการช้าค่ะแต่ว่าน้อง
รับรู้ได้ทุกอย่างคือน้องพูดได้ถามตอบได้
แต่ว่าทางฝั่งของพี่เลี้ยงของน้องบอสแล้วก็สามีเนี่ย
เขาบอกว่าเขายืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายนะฮะ

แล้วก็เป็นการกุเรื่องสร้างเรื่องขึ้นมาของตัวแม่ของเด็กหรือเปล่า
นี่ล่าสุดนะฮะในอาร์ตก็ไปพบพนักงานสอบสวนสพลาดย่า
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาหลังจากศาลเนี่ยอนุมัติหมายจับข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสแก่กายและจิตใจ
แต่เขาปฏิเสธว่าไม่ได้ทำนะไม่ได้ทำผิดขอประกันตัวสู้คดีต่อไปยืนยันในความบริสุทธิ์
ยืนยันว่าเลี้ยงน้องบอสอย่างดีแต่น้องบอสเนี่ยป่วยบ่อย แจ้งให้แม่เขามารับคืนไป
แต่เขาก็บ่ายเบียงแถมค่าเลี้ยงดูก็จ่ายไม่ครบตามที่ตกลงกันไว้
นี่ยังแปลกใจอยู่ว่าเรื่องผ่านไปเป็นปีแล้ว นะทำไมเพิ่งมาแจ้งความมีใครมายุยงตอนหลังหรือไม่ อืม
อันนี้ที่ล้มอะตามตัวเขียวใช่ไหมครับผมไปไล่แพ้อันนี้ผมพูดตรงเลยผมไปไล่แพ้นะน้องตามไป
แล้วมันกิ่งไม้ที่เขาตัดอะมันล้มไว้กองอะน้องมันวิ่งไปสะดุดกิ่งไม้แล้วล้มและหน้าลง
เนี่ยเขียวจ้ำๆอะเขาก็นึกว่าผมตีผมก็บอกหมอผมไม่ได้ตี
กินข้าว ก็ถ่าย ทุกอย่าง แต่ไอ้คลิปที่ล่าสุดอะที่เห็นผมโวยวายอะ คือผมสอนเขาครับไม่ได้โวยวาย
ก็ตำรวจบอกว่าก็เร่งคดีให้แล้วตอนนี้ก็เรียกมาดำเนินคดีแจ้งข้อหาเรียบร้อยก็สู้คดีกันต่อไป